ขอนแก่นนะครับมีอดีตรอปภคนหนึ่งอายุสี่สิบแปดปีแล้วนะ
ไปยิงหลานเขยเสียชีวิตสาเหตุเนี่ยอ้างว่า
เขาไม่ให้ร่วมวงกินข้าวนะเขาทำท่าแบบรังเกียจนะครับ
สุดท้ายตำรวจจับได้นะครับทุกผู้ชมครับ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลในเมืองอำเภอบ้าน
ที่ไปยิงเขาตายตรงจุดที่เป็นแปลงปลูกผักเขากำลังรดน้ำผักอยู่นะครับ
ตรอปภนี่เป็นคนก่อเหตุนะครับ
ใช้ปืนยาวไทยประดิษฐ์ยิงนายสุพศชมทองอายุสี่สิบ
มีศักดิ์เป็นหลานเขยของตัวเองจนเสียชีวิต

สุดท้ายถูกจับได้นะครับทุกผู้ชมครับ
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย

ว่าลูกเขยถูกยิงล้มลงเลือดไหลเยอะไปหมดนะฮะ

เสื้อกับหมวกก็เปื้อนเลือดเต็มไปหมด
รีบพาส่งโรงพยาบาลแล้วแต่ว่าไม่ทันนะฮะเสียชีวิตนะครับ

กระสุนเข้าที่กรามลำคอแล้วก็ใบหน้าข้างซ้าย
เสียชีวิตระหว่างนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายสามเมื่อวานนี้
สพบ้านไผ่พอได้รับแจ้งเหตุมาตรวจสอบเนี่ย
ก็รีบออกติดตามหาตัวคนก่อเหตุ
ก็คือนายอรุณนะฮะ
ไปเจอปืนก่อนปืนเนี่ยถูกทิ้งเอาไว้ในป่าย่า
ห่างจากจุดยิงสักสองกิโลเมตร

ก็เลยระดมค้นหาตัวนายอรุณนะครับ
นายอรุณเนี่ยไปเจอนู่นฮะ
อยู่ในพงหญ้าบนคันนา

นำตัวมาสอบสวนนะฮะ

ก็อ้างนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดนะครับ

อ้างว่ามีปัญหาเขม่นกับ

เพราะว่าหลานเขยเนี่ยรังเกียจ
ไม่ยอมให้เขาร่วมวงกินข้าวด้วย

แล้วก็อ้างว่าผู้ตายชอบบ่น

ก็เลยกดดันนะทนไม่ไหว

ก็เลยใช้ปืนเนี่ยเล็งยิงเข้าใส่ที่ศีรษะ
กระสุนก็เข้าไปแถวกรามแถวลำคอ

เขาก็ล้มทั้งยืนแล้วก็เสียชีวิตนะครับ

อะไรเนี่ย ก็กินยากอย่างนี้ ก็จะเก็บไว้จะ อะไร อยู่บ้านเดียวเหรอไปกินข้าวบ้านเขาเหรอ นี่นี่บ้าน
ญาติผมครับเขาแต่เขามาเขามาทำ เออเขามาบ้านมาย่านเขาเขา มาบ้าน เขามากินด้วย แล้วกินกินข้าวทำไมเขาไม่ให้เรากินข้าว

คุมตัวนายอรุณไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

ตอนที่เดินไปในจุดที่ก่อเหตุเอาไว้เนี่ย
นายอรุณบอกผมอาศัยอยู่ที่กระท่อมที่นี่นี่แหละ

มาถึงเนี่ยโอ้โหญาติญาติเขาบอก โกรธมากฮะ
เป็นญาติญาติกันมาอาศัยอยู่ด้วยกันแต่มาฆ่ากันซะแล้ว
บางคนเนี่ยจะพุ่งเข้ามาหาจะมาทำร้ายเลยนะครับ
ตำรวจต้องห้ามต้องกันเอาไว้นะครับ
ตำรวจนำตัวนายอรุณไปชี้จุดที่เป็นจุดที่ไปยิงเขานะครับ
อยู่หลังต้นไม้ที่แปลงปลูกผักนะครับ
ที่บอกว่าเห็นเขายืนรดน้ำต้นไม้อยู่
รดน้ำแปลงผักอยู่ก็เล็งปืนใส่ศีรษะเขาเลยนะครับ
เสร็จแล้วก็หนีไปเอาปืนเนี่ยนะฮะไปทิ้งนะครับ
แล้วก็มีจุดที่ไปเอาปืนที่รถก่อนด้วยนะครับ
เขาบอกเขามีปืนเก็บไว้ที่รถคันนี้นะ
ก่อนจะเอามาใช้ยิงเพราะว่าโกรธแค้นที่ ชอบมาว่าเขาไม่ยอมทำงาน
ไม่ให้ร่วมวงกินข้าวด้วยทำแบบรังเกียจเขา
เมื่อวานเห็นจังหวะสบโอกาสเขายืนหันหลังรถแปลงผักอยู่นะฮะ

ของพื้นที่ตำบลในเมืองอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น
เป็นแปลงปลูกผักขนาดใหญ่นะมีสระน้ำด้วยนะครับ
จุดที่เกิดเหตุยังมีคราบเลือดของผู้ตายเนี่ยเปลือเปื้อนอยู่นะครับ
ก็ได้ไปคุยกับทางพี่สาวของคนก่อเหตุนะฮะนางบุญถิ่นอายุห้าสิบสามปี
บอกว่า น้องชายก็คือผู้ต้องหานะครับคือนายอรุณเนี่ย เพิ่งออกจากงานเป็นรอปภอยู่ที่อุดรธานี
ก็กลับมาพักอาศัยอยู่กับพี่ชายที่บ้านที่เกิดเหตุนะฮะ
เดิมในบ้านก็มีตัวของนายไกรสอนนะครับสามีของเธอนะครับ
แล้วก็มีภรรยาของนายไกรสอนนายไกรสอนนี่เป็นพี่คนโตนะ
มีภรรยาของนายไกรสอนมีลูกสาวลูกเขยของนายไกรสอนอยู่ด้วย
ส่วนตัวคนนี้ก็เป็นพี่สาวเหมือนกันนะครับบอกว่านายอรุณเนี่ยที่เป็นน้องชายเนี่ย
อ้างว่าถูกหลานเขยรังเกียจไม่ให้ร่วมวงกินข้าวเธอก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า
แต่น้องชายเคยมีประวัติเกี่ยวกับทางอาการทางจิตประสาทไปรักษามาหลายปีนะครับ
แต่ไม่ได้รักษาต่อเนื่อง สาเหตุก็เลยไม่รู้ว่าจะเกิดจากอาการทางจิตประสาทเนี่ย

เคยไปหาหมออยู่ค่ะแต่แกไม่ได้รับการรักษาอีก ก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ คือตอนนี้ก็ยังทำใจไม่ได้เลย
วันนี้ครอบครัวได้รับศพของนายสุพธมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะครับ

พื้นที่หนองแซงอำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่นนะครับ
แน่นอนว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
นี่นะฮะตอนที่ศพมาถึงบ้านนะครับทุกผู้ชมครับ
ภรรยาก็ร้องไห้นะฮะ นี่ภรรยานะครับ

มีลูกสาวอายุห้าขวบนะครับ
ก็ต้องมาเสียคุณพ่อไปเสียสามีไป
เพราะเหตุการณ์ที่แบบโอ้โห เนี่ย หาว่าเขาไม่ยอม
ร่วมวงกินข้าวด้วย ถ้าสาเหตุมันแค่นั้นจริงมันก็โอ้โหไม่น่าเชื่อนะคะ
นี่ฮะ แต่พี่สาวอีกคนนึงบอกเขามีอาการทางจิตประสาท
ค่ะ ตำรวจก็ต้องไปตรวจสอบใช่ไหมฮะเป็นจริงไม่จริงอย่างไรนะครับ
เราได้คุยกับแม่ยายของ นายสุพธนะครับ บอกว่าเมื่อช่วงสักบ่ายสามเมื่อวานนี้เนี่ย
ตัวของแม่นะตัวของลูกสาวแล้วก็ตัวลูกเขยผู้ตายกำลังรดน้ำแปลงผักอยู่
อยู่อยู่มีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดพอหันไปดูเห็นลูกเขยล้มลงคาแปลงผัก
กับลูกสาวก็วิ่งเข้าไปดูลูกเขยนะฮะลูกเขยก็แน่นิ่งไปแล้วนะฮะ
พยายามที่จะพาส่งโรงพยาบาลนะครับก็ไม่ทันเสียชีวิตนะครับ
ส่วนคนก่อเหตุคือนายอรุณเนี่ย เห็นยืนอยู่นะครับที่เนินริมสระแถวนั้นนะครับ
แถวนั้นมีสระน้ำเอาไว้รดผักนะครับพอก่อเหตุเสร็จก็ถือปืนวิ่งหนีไปนะครับ
ที่นายอรุณอ้างว่าลูกเขยของเธอรังเกียจไม่ยอมให้นั่งร่วมวงกินข้าวด้วยยืนยันว่าไม่จริงนะฮะ
เพราะตั้งแต่นายอรุณย้ายมาอยู่ที่นี่เนี่ยตั้งแต่ปลายเดือนมกราคม
ทุกคนที่อยู่ในบ้านไม่เคยมีใครรังเกียจนายอรุณเลยนะชวนกินข้าวตลอดทุกมื้อ
ลูกเขยก็ไม่เคยมีท่าทีรังเกียจหาว่าไม่ทำงานอะไรพวกนี้ไม่เคยเลยนะครับ
ในทางกลับกันเนี่ยตัวนายอรุณเองแหละที่ทำตัวแบบตีตัวออกห่างคนอื่น
ไม่มายุ่งมาเกี่ยวไม่มาสูงสิงไม่มายอม ร่วมวงกินข้าวด้วย
คาดว่านายอรุณเนี่ยคงคิดไปเอง แล้วนายอรุณหลายปีที่ผ่านมา
ก็มีประวัติรักษาเกี่ยวกับทางอาการทางจิตประสาทนะเนื่องจากไปติดยาเสพติดเสพยาเสพติด
ตัวเธอเองเนี่ยตัวแม่ยายผู้ตายเนี่ยเธอบอกว่าเธอนี่แหละ
เคยพานายอรุณเนี่ยไปรักษาที่โรงพยาบาล
ตกงานมาจากอุดรผู้อ้ายที่ไล่หนีก็บ่ได้ก็ว่าน้องชาย
ผู้เขาเป็นนี่เขาก็ไล่หนีบ่ได้ก็ว่าน้องผัว
โมยบอกมันมันนั่นแหละมันหาขอหาจะซื้อนี่แหละ
จะไปรังเกียจอย่างเขาพ่อเขาก็เอิ้นกินเขา
เขาก็บ่ได้ไปรังเกียจบ่ได้สั่งเขาเห็นหน้าเขาก็ถามอันใด
มันคิดไปเองมันก็เป็นหลอนมาแต่มันน้อยฟุ้น
พวกแม่ได้มารักษาอยู่ มันกินมา
ไว้ก่อนนะครับแล้วก็เรื่องของอาวุธปืนและการยิงปืนนะครับ
แล้วก็เรื่องข้อหาสารเสพติดนี่นะฮะเนื่องจากเอาไปตรวจ
ปัสสาวะเนี่ยปัสสาวะเป็นสีม่วง เสพยาเสพติดด้วย นี่ไงคะ
แล้วมีอาการทางจิตประสาทด้วย ทีนี้เดือดร้อนครอบครัวเลยนะฮะทีนี้ นะคะ